ดูสถานการณ์น้ำท่วมในบ้านเรากันหน่อยไหม
คือต้องบอกว่าจริงตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็ทั้งคืนหลายพื้นที่เหมือนกันนะ
ในหลายเขตในพื้นที่กรุงเทพมหานคร

แล้วบางจุดจริงมันก็ไม่ได้ตูตกหนัก
แต่มันตกลงมาเรื่อยแต่กลายเป็นว่าตรงถนนวิภาวดีรังสิต

ผู้ว่าชัชชาติลงไปดูเลยแล้วต้องบอกเลยนะ

ผู้ว่าชัดชาติไปดูแถวถนนวิภารดีรังสิตหน่อย
ตรงแถวหน้ากรมฐานราบที่หนึ่งนะคะ

คือความที่ว่าโซเชียลเขาแชร์ภาพน้ำท่วมสูง
คือเรียกได้ว่าท่วมสักครึ่งล้อเลยทีเดียว
คุณชาช่าก็เลยสวมรองเท้าแตะเดินลุยน้ำแบบนี้อย่างที่เห็น
แล้วพอลงไปตรวจสอบเดินไปบ่นไปนะ
บอกปัญหาน้ำท่วมเกิดจากเรื่องไม่เป็นเรื่อง
จริงแล้วจุดนี้ไม่น่าจะเกิดน้ำท่วม

เกิดจากผู้รับเหมาที่มาก่อสร้างคูระบายน้ำและถมดิน
บล็อกน้ำเพื่อความสะดวกในการก่อสร้าง
แต่กลายเป็นว่าทำให้น้ำมันระบายออกไม่ได้

ตอนนี้สั่งกำชับทางผอเขตแล้วนะคะ
เข้มงวดกับผู้รับเหมาให้มากกว่านี้
บอกเลยนะสีหน้าเนี่ยตอนไปตรวจสอบวันนี้
ลงพื้นที่เครียดแล้วนะดูดิดูท่านดิ
แล้วก็สั่งให้เร่งระดมสูบน้ำออกตลอดทั้งคืน

แล้วก็คิดว่าเดี๋ยวเช้าในสถานการณ์น่าจะดีขึ้นนะคะ

คุณชัชชาติก็รีบไปร่วมงานวิ่งที่สวนหลวงรเก้าค่ะเนี่ยอ่า

คือต้องบอกว่าไอ้คูน้ำริมทางวิภาวดี
มันเป็นความร่วมมือระหว่างกรมทางหลวงกับกรุงเทพมหานครนะ
การจะสร้างทางระบายน้ำแล้วก็ลงคลองบางซื่อ

คือคนก่อสร้างเขาถมดินในคลองไง

มันไปบล็อกทางน้ำไหลใช่
ทีนี้คุณชัชชาติไปไหนต่อไปงานวิ่งที่ศูนย์หลวงรเก้าค่ะ

ก็อย่างที่บอกว่าวันหยุดไม่เคยมีวันหยุด
เนอะงานแน่นทุกวันแล้ว วันหยุดสะกดยังไง เออ
แล้วมาเจอช่วงอย่างนี้น้ำท่วมฝนตกกันตลอดเลยนะคะ

ก็บอกว่าไปดูเห็นโหมดทำงานทำงานแล้วเดี๋ยวไปดูโหมดพักผ่อนของคุณชัชชาติกันบ้าง
เขาบอกวันศุกร์ที่ผ่านมาคุณชัชชาติเนี่ยแล้วก็คุณหมอฉันชายนะคะ
ก็ไปนั่งข้างรันเวย์เลยค่ะให้กำลังใจใคร
พี่สาวนี่พี่สาวรองศาสตราจารย์ดรปรีชยาสิทธิพันธ์ค่ะ
คุณชัชชาติและคุณหมอฉันชายก็ไปให้กำลังใจ
นางแบบนางงามไปกันหมด นี่มาแล้วพี่สาวมาแล้วนี่ ไปกันเยอะเลย นี่ดูนะ
ดูบรรยากาศดูบรรยากาศ มาแล้ว พี่สาวผมมาแล้ว นี่พี่สาวผมครับ อาจารย์ปิยาหน้านิ่งมาก หน้านิ่งมาก

รักกันมากเลยนะครอบครัวนี้ แล้วเราไม่เคยเห็นผู้ว่ากรุงเทพเป็นแบบนี้นะ
แบบว่าเฟรลี่ขนาดนี้ด้วย ค่ะแหมรีบเลยนะรีบไปตะโกนบอกนะ
พี่สาวพี่สาวผมแล้วคุณรู้ไหมคนที่ไปร่วมงานข้างที่นั่งข้างท่านผู้ว่า
กลายเป็นมาถ่ายรูปเซลฟี่กับผู้ว่า เนี่ยเนี่ย นี่ไง เขาไม่ได้มาด้วยกันใช่ไหม
ไม่ได้มาด้วยกันไม่ได้มาด้วยกัน ไม่ได้มาด้วยกัน เออ อาจารย์ปรีชยาพี่สาวของผู้ว่าชัชชาติเนี่ย
ให้สัมภาษณ์หลังงานด้วยนะบอกนี่เป็นครั้งแรกของอาจารย์เลย
กับงานเดินแบบก็แน่นอนแหละสร้างความประทับใจให้กับคนทั้งงานนะคะ
โดยเฉพาะสองพี่น้องฝาแฝดปลื้มมากกับลูกเดินแบบของพี่สาว
แล้วก็ปลื้มใจกับดีไซเนอร์คนไทยที่มีความสามารถด้วยค่ะ
งานนี้นางแบบทั่วฟ้าเมืองไทยไปไปเดินที่งานนี้เยอะมาก อืม